ที่ใบตองบอกนะคะว่ามักจะพากันไปเที่ยว
อย่างคุณน็อตแล้วก็คุณชมพู่อารยา
เขาก็ควงคู่กันไปเที่ยวไกลถึงแดนประดิบเลยนะคะ

ไปครั้งนี้ก็ขอให้มีเบบีกลับมาสักทีนะคะ
เพิ่งผ่านเหตุการณ์ฝันร้ายกันมา
หนุ่มน็อตวิสรุธก็เลยขอทำหน้าที่สามีแสนดี

บินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนกันแบบสองต่อสองที่ประเทศญี่ปุ่น
โดยผู้จัดการคนสวยของนักแสดงสาวหวานเจี๊ยบ

พร้อมโพสต์ภาพและแคปชั่นอวยพรทั้งคู่ว่า
เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกสุดๆนะคะ
พาซากุระกะฟูจิกลับมาด้วยเลยนะคะ
ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งเสียงเชียร์
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่สมหวังในการมีทายาทกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจอีกส่วนหนึ่ง
และขออวยพรให้ทั้งคู่มีเบบีฝาแฝดกลับมาให้แฟนชาวไทย
ได้ส่งเสียงเฮดังด้วยนะคะ
คู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคุณที่หลายคนลุ้นเหลือเกิน
ว่าให้มีโซ่ทองคล้องใจให้สมใจสักที
บอกว่าไปคราวนี้เนี่ยขอกลับมาแบบแพ็คคู่เลยได้ไหม
เป็นฝาแฝดเลยทีเดียวรวบยอดไปเลยไม่ต้องหลายที

หลายคนแฟนเขาเชียร์เหลือเกิน
ว่าให้คุณชมพู่เนี่ยมีเบบีสักทีนะคะ
หลังจากที่เธอต้องเกิดเรื่องราวที่ทำให้เสียใจมาแล้วก่อนหน้านี้
ใช่เธอบอกว่ามันหนักยิ่งกว่าอกหักครั้งยิ่งใหญ่
อีกสาวชมพู่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้นะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ขอให้มีเบบีสมใจอยากแล้วกัน คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน อะสู้ๆแล้วกันนะคะ กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ
ดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กดกดกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีก